แต่งานนี้บอกคุณผู้ชมแบบนี้ดีกว่าว่าให้เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีของเราแช่กันไปเลยแบบย
ยาวเปิดทั้งวันทั้งคืนวางรีโมทเอาไว้เลยนะคะ
เพราะว่าเรามีวาไรตี้แบบครบรถมาฝากคุณผู้ชมตั้งแต่วันจันทร์ยาวไปจนถึงวันอาทิตย์ทุกวันเลย
คุณผู้ชมไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ
เจ้าประจำเจ้าเดิมของเราร้องได้ให้ล้านที่เพิ่มอรรถรสมากขึ้นนะคะ
แล้วก็รายการน้องใหม่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนั่นก็คือร้องข้ามรุ่นค่ะ
ยิ่งร้องห่างปีเกิดเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้คะแนนมากขึ้นเท่านั้น
ผู้ชมนึกภาพไปพร้อมกันนะ ถ้าคุณป้าวัยหกสิบมาร้องเพลงแรปในยุคนี้

งานนี้นะคะได้หนุ่มหล่ออย่างแมททิวดีนมารับหน้าที่เป็นพิธีกรด้วย
เสิร์ฟทุกวันเสาร์นะจ๊ะต้องรอชมนะคะ
คือแค่พี่แมทเดินออกมาดิฉันก็เปิดแช่ไว้แล้วค่ะ
ไปต่อกันที่บันเทิงสายมูคุณผู้ชมค่ะห้ามพลาดนะจ๊ะกับคชาภาพาไปดูค่ะ
นี่จะบอกยังอยู่ทุกเย็นวันอาทิตย์เหมือนเดิมที่ไหนว่าแม่ว่าแน่แม่มดดำจะพาไปเอง
แล้วถ้ามูแล้วนะอยากจะเห็นผลนะแนะนำต่อเลยอีกหนึ่งรายการนี่ตามไปเลย
ดวงสมพงษ์อ่าภาพขึ้นมานี่พิธีกรของเราค่ะพี่ติ๊กกินสีพี่วิลลี่นี่โอ้ยล้อหล่อนะครับ
เป็นรายการใหม่แกะกล่องคุณผู้ชมจะสารฝันด้านคู่ครองให้เป็นจริง
โดยพิธีกรคู่จี๊ดสายมูอย่างที่บอกไปพี่ติ๊กกลิ่นสีเขาก็ดูดวงแม่นนะ
เอาให้ดวงมันตัดสินกันส่วนสายกินมีเหมือนกันอ่ากับนี่กินล้างบางโอ้โห
รายการตะลุยกินที่หนุ่มแซคชุมแพรรับหน้าที่เป็นพิธีกร

ทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์ที่คุณแขกมากหน้าหลายตาเลย
ตะลุยกันทุกร้านเด็ดทั่วทุกบางในประเทศไทย
อร่อยที่ไหนไปล้างบางที่นั่นกับแซคชุมแพร
และที่ประเดิมจอกันไปแล้วสดร้อนคุณผู้ชมค่ะ

เขาจะเอาเคล็ดลงเคล็ดลับมาเสิร์ฟผ่านหน้าจอที่บ้านใช่ไหมพี่แจ๊ค
ถูกต้องค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ

กับรายการแม่ว่าได้ค่ะ
จับเอาสามแม่สามสไตล์ค่ะมาประชันกัน
ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่สุดสตรองคุณแพทย์นับประพา
คุณแม่คนเก่งคุณนิ้งปะพาคุณหนิงปณิตานะคะแล้วก็ตัวแม่ฝีปากกล้านะคะ
ดีเจดาด้านั่นเองคุณผู้ชมนะคะ
นอกจากนี้นะคะยังมีอีกสามตัวแม่แห่งยุคค่ะ
อีกหนึ่งรายการคุณผู้ชมรายการนี้แซ่บมากค่ะ
จัดจานยานวิพา
เออนะคะก็มีคุณหญิงรัฐาคุณอ๊อฟปองศักดิ์นะคะคุณเกรทการเก้าค่ะนะคะ
เรียกได้ว่ามารวมตัวกันจัดจ้านมันแซ่บที่สุดในย่านวิพา
เสิร์ฟทุกเย็นวันอาทิตย์แน่นอนค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเราเสิร์ฟกันจัดเต็มอีกค่ะ
กับคุณผู้ชมละครเลยนะคะ
ประเดิมเรื่องแรกของปีค่ะกับแด่คุณพ่อด้วยแข้งขวานะคะ
ขนนักแสดงระดับซุปเปอร์สตาร์ปะทะกันเพียบค่ะ
เดิมตอนแรกวันเสาร์ที่ หก มีนาคม
พรุ่งนี้ได้ดูแน่นอนค่ะ

สายมูสายกินสายเที่ยวละครก็มีเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นวางรีโมทแล้วก็ลืมรีโมทไปเลยนะคะ